ใช่ค่ะมาดูต่อกันที่ไวรัลยอดฮิตกันหน่อยเมื่อวาน
แชร์กันเยอะเลยนะคะสำหรับความรักของลุงเต๋อแล้วก็ลิงใหม่นั่นเองค่ะ

หลายคนบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเจอนุ่มเต๋อในงานบวงสวงละครใหม่นะคะ
ก็เลยขออัปเดตถึงอาการป่วยด้วยโรคบ้านหมุนของน้องใหม่ดาวิกาหน่อย
รวมไปถึงแพลนที่พาเที่ยวพักผ่อนคลายความเครียดกันไป
และนิยามความรักของลุงเต๋อที่มีต่อลิงใหม่ค่ะ
หวานเจี๊ยบกันขนาดไหนไปฟังกันเลยจ้า
ก็ไม่ดูบ้างครับดูแต่ว่าวันที่สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์

เราก็แบบเหมือนแบบมีเวลาก็เจอกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบดูแลความรู้สึก

ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นพอได้ทำงานเขาก็เหมือน

พอทำงานแล้วก็แบบเหมือนแบบไม่ได้ไปโฟกัสที่อาการนั้นแล้วก็เหมือน

คือตอนนี้มีถ่ายครบเจ็ดวันเลยครับ

ถ้าแบบเหมือนแบบฟุกก็ดีกว่านี้ได้อีกครับ